คุณผู้ชมคะจากกรณีที่คดีของน้องพลอยเนี่ยนะคะที่หายไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพัน
ตลอดระยะเวลาที่หายไปแม่ตามตัวมาตลอดสามปีที่ผ่านมา
จนกระทั่งมารู้ว่าผู้ที่ก่อเหตุก็คืออดีตพลทหารเอสก่อเหตุอุ้มฆ่าเผานั่งยางน้องพลอยนะคะ
วันนี้ค่ะศาลจังหวัดสระบุรีนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
โดยสารพิพากษาเนี่ยยืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกจำเลยทั้งหมด สามสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือนนะคะ ค่ะ
นายวิชาผลิผลนางพัชรีปั้นทองนะคะพ่อแล้วก็แม่ของนางสาวพลอยนรินทร์ผลิผลหรือว่าน้องพลอยค่ะ
ที่ถูก นายพลกฤษวิเศษหรือว่าเอสเนี่ยนะคะเป็นอดีตนายทหารยศสิบเอก ฆ่าเผานั่งยางที่จังหวัดสระบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้า
วันนี้ทั้งพ่อและก็แม่ของน้องพลอยนะคะเดินทางมาที่ศาลจังหวัดสระบุรี
เพื่อรอฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีนี้ค่ะ
เมื่อมาถึงศาลก็ได้นำพวงมาลัยเข้าสักการะศาลพระภูมิภายในศาลจังหวัดสระบุรี
โดยอุ้มภาพถ่ายของน้องพลอยมาด้วยแบบนี้
เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งนั้นศาลชั้นต้นตัดสินให้ลงโทษนายพลกฤษตลอดชีวิต
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ต่อศาลนะคะ ก็ได้ลดโทษให้เหลือ สามสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือน ชดใช้ค่าสินไหมเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนบาท
โดยสารอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดจริงตามฟ้อง
และคดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน
จึงเห็นควรลงโทษจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นค่ะ
นางพัชรีเปิดเผยว่าเคารพการตัดสินใจของศาลนะคะ
แต่ว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาที่กระทำกับน้องพลอยเนี่ยโหดเยี่ยม
ประกอบกับตั้งแต่วันเกิดเหตุก็ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากคู่กรณี

เขาฆ่าน้องตั้งแต่วันแรก ซึ่งเขารู้
แม่ก็คงไม่ได้เจอน้องแม่หวังแม่หวังว่าแม่ได้แม่จะได้รับความ
โทษทำร้ายประหารชีวิตแม่ไม่รู้ไงว่าว่าว่ากฎหมายอะจะต้องมีแบบอะไรเยอะแยะแม่คิดว่าเราถูกการกระทำเราจะต้องได้รับความยุติธรรมไม่ใช่
แม่ไม่เคารพการตัดสินของศาลนะคะ
คุณแม่ของน้องพลอยบอกนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะปรึกษากับทีมทนายความเพื่อเตรียมยื่นฎีกาต่อค่ะ
เนื่องจากว่าครอบครัวต้องการให้ศาลลงโทษประหารชีวิตเพียงสถานเดียว